สิบสามตุลาคมนะครับ

พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช

วันนี้ทั่วทั้งประเทศนะครับ

ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับท่านผู้ชมครับไปที่ลานศาลาสิริราชร้อยปีนะครับ
วันนี้ประชาชนจากทั่วสารทิศพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
หลั่งไหลมาร่วมกิจกรรมศิรกรานพระภูบาลนวมินทร์ปีที่สามตามรอยพ่อ
เพื่อบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
แม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกลงมานะครับแต่ก็ไม่ทำให้จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมลดน้อยลงแต่อย่างใด
ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีได้มีพิธีเจริญจิตภาวนาเป็นเวลา เก้า นาที
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีในสวนขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์
จากนักร้องกิติมศักดิ์รวมถึงบันเลงเพลง โดยวงดนตรีลูกกรุงกระทรวงวัฒนธรรม
ก่อนที่บุคลากรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
จะกราบถวายสการะ และจุดเทียนน้อมรำลึก พร้อมกับขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์
ความฝันอันสูงสุด พร้อมกับแทนคำมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่ท้องสนามหลวงค่ะ มีกิจกรรมตั้งแต่เช้านะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์และสามเณร สี่ร้อยแปดสิบเก้า รูป
โดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐผู้แทนองค์กรอิสระ
คณะบุคคลสำคัญรวมถึงประชาชนที่พร้อมใจกันใส่เสื้อเหลืองเข้าร่วมพิธีด้วย
จากนั้นนายกรัฐมนตรีนำคณะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา
พัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดคูคลอง
ถวายเป็นพระราชกุศลที่โรงเรียนช่างอากาศบำรุง
และวัดธรรมาภิระตารามพร้อมร่วมทาสีทางเท้า
ราวเหล็กและปรับภูมิทัศน์ภายในวัด
โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่าพันคน
เช่นเดียวกับที่จังหวัดสงขลานะครับ
ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ร่วมกันวางพวงมาลาและถวายบังคม
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ก่อนที่จะมีพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึก
ถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่สาราประชาคมของจังหวัด
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นประธานนำส่วนราชการศาลทหารตำรวจ
และประชาชนทุกหมู่เหล่ากว่า หนึ่งพัน คน

ประกอบพิธีทำบุญตักบาทเข้าสารอาหารแห้ง
แด่พระพิสุขสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป
ที่ลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้า

ราชการจังหวัดอายการศาลทหารตำรวจ
ข้าราชการฝ่ายต่างกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน
เข้าร่วมในพิธีตักบาทเข้าสารอาหารแห้ง
แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนแปดสิบเก้ารูป
พร้อมนำประชาชนและราชการวางพวงมาลา
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ